เห็นก้อยแล้วก็เห็นแบบแววนิดนึง

ก็ต้องยอมรับว่าบทเธอเด่นกว่าคนอื่นหรือเปล่า

หั่นอะไรขนาดนั้นนะคะ feedback จากน้องหนูนกนาง acting ให้ดูด้วยน่ากลัวมาก แป๊กในแป๊กเขาว่ากันเนาะ
ชา เหมือนคนก็มาตั้งใจดูเรามากกว่า

น้องนกมาแต่งหน้านกไหนนกอ๋อเรียกฉันเหรอเรียกฉันอ๋ออะไรอย่างงี้เออ ชาร์จชาร์จชาร์จค่ะหนูนกก็อยากจะอยู่ forever เหมือนกันค่ะ มันเป็น character ที่มันอยู่กับเรา จริงไม่มีใครทำเหมือนจอยได้แบบเนี้ยแบบ มันอาจจะด้วยลุคด้วยหน้าด้วยแหละ เรื่องแฟนไม่ต้องถามมานะคะ แต่งไม่แต่ง ก็เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกก็รออยู่ เดี๋ยวรอเราไปคุกเข่าให้เขาแล้วกัน